คดีนี่เดี๋ยวนะคะมันมีอาญาไม่มีปัญหาเพราะ

แต่ว่าแพ่งเนี่ยจะมีปัญหาเพราะมันใกล้จะหมดแล้วถูกไหมคะ
มันมีปัญหาตั้งแต่คดีอาญาเริ่มต้นเลยนั่นแหละครับ
เพราะอย่างแรกเลยนะครับตอนที่พ่อเขาถือสำนวนคดีมาให้ผมดูเนี่ย
ผมนั่งดูเฮ้ยพ่อพ่อไปบอกไปบอกตำรวจแล้วว่าพ่อขับ
แปดสิบ พ่อเอาลูกสาวมาด้วยเนี่ยพ่อจะขับแปดสิบมันเป็นไปได้เหรอ?
คือผมไม่เชื่อว่าคนเอาลูกนั่งมาข้างหน้ามอเตอร์ไซอืม

นี่คือประเด็นที่ที่พ่อเขาบอกเขาไม่ได้ขับมาไว
มันเอาลูกมานั่งข้างหน้าใครมันจะขับไวล่ะ
เด็กมันก็เอามือเกาะแฮนด์รถไว้อะเด็กหกขวบกว่า แล้ว
แล้วตัวเลขแปดสิบมาจากไหนอะคะ
ตัวเลข แปดสิบ เนี่ยตามพรบจราจรทางบก
ถ้าขับประมาณนี้ถือว่าเป็นความประมาทเลินเล่อ

ว่าตัวตัวพ่อเขาขับแปดสิบอะขี่แปดสิบอะค่ะ
พ่อเขาบอกว่าพนักงานสอบสวนสอบปากคำประมาณสี่ครั้ง

แปดสิบ เพื่อจะได้ไปเบิกกับพรบได้

เขาไม่คิดว่ามันจะมีผลตามมาทางคดี
แล้วแล้วถามว่าพนักงานสอบสวนเนี่ย

ทั้งที่มันก็มีในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
โยนปัญหากลับมาให้ทางทางครอบครัวผู้เสียหายอีก

คือกล้องมีตัวหนึ่งเสียตัวหนึ่งลบแล้วเหรอคะ

มันมีตัวที่เสียกับตัวที่ลบแล้ว

ไม่ใช่ว่าจะไม่เก็บมา

ตกลงเขาขับมาด้วยความเร็วเท่าไหร่กันแน่

คือบอกว่าตำรวจให้
คือเหมือนกับตำรวจบอกให้ตัวคุณแม่ไปหากล้อง
ซึ่งเพิ่งจะบอกเมื่อช่วงต้นปีนี้
ก็คือเอ่อถ้าดูจากสำนวนเนี่ย
คือไม่ได้มีการเก็บกล้องตั้งแต่แรกถูกไหมคะ

ที่ไม่ได้มีการเก็บกล้องตั้งแต่แรกเนี่ย

ว่ามันต้องไปเก็บกล้องวงจรปิดในเจ็ดวันสิบห้าวัน

คือก็ไม่ใช่ว่าตัวแม่เขาหรือครอบครัวเขา

ทั้งที่ถนนเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ในการเลี้ยงม้าเลย
พอมันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยความรับผิดชอบมันต้องมีมากกว่านี้ครับ
คนเลี้ยงม้านี่คนมีเงินนะครับ

ตกลงว่าเดี๋ยวนะคะตกลงม้าเนี่ยมันหลุด

หรือว่าม้ามันอยู่นอกคอกนอกที่กักกันอยู่แล้วคะ

การที่ให้ปากคำไปในลักษณะที่ว่าม้าหลุดออกมา
เพื่อจะเป็นข้อต่อสู้ในคดีทางแพ่ง
เรื่องของเหตุสุดวิสัยว่าไม่ใช่ความผิดของเจ้าของม้า
ไม่งั้นวันแรกเขาใช้ทนายมาทำไมล่ะครับ
แล้วที่คุณแม่เขาเล่าว่าหลังเกิดเหตุก็มีคนเห็นม้าออกมาเดินอยู่
นี่คือก็คือแน่นอนต้องเป็นม้าคนละตัว
อันนี้ แม่มีเบาะแสตรงนี้แม่ต้องเอาไปบอกตำรวจในโรงพัก
แล้วให้ตำรวจในพื้นที่มาสอบปากคำซิว่าเห็นจริงไหมใครเป็นคนเห็นบ้าง

เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายว่าม้ามันหลุด
หรือคุณปล่อยม้าให้มันวิ่งตรงนั้นอยู่แล้ว

เท่าเท่าที่ทนายเอกได้ได้สอบเบื้องต้นจากทั้งสามีทั้งภรรยาเนี่ย
คือม้าที่เห็นคือม้าที่โดนชนแล้วยังเดินได้

แล้วก็ยังเดินได้อยู่ไม่ได้ตายในที่เกิดเหตุ

เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมันก็อาจจะเข้า
ม้าที่ประมาณหกตัวเขาว่าอย่างนี้นะครับ

แต่ว่าในช่วงนั้นมันเป็นช่วงช่วงค่ำแล้วนะครับ
ไฟ ถ้าเห็นก็จะเห็นจากกลุ่มกู้ภัยครับ อา
ทีนี้อย่างนี้นะคะคือทางรายการได้ติดต่อทางเจ้าที่ตำรวจไปนะคะ
ทางผู้การจังหวัดเนี่ยท่านก็บอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรให้สามารถไปพบได้วันจันทร์
แล้วก็ภูมิกับเนี่ยเพิ่งย้ายมาช่วงปลายปีเหตุการณ์เนี่ยมันเกิด
คดีเนี่ยเป็นคดีกลางปีนะคะแล้วก็เราติดต่อเจ้าของคดีไม่ได้
ทีนี้ทนายรณรงค์เอายังไงต่อเราถามปิดท้ายไว้ก่อน
คือเดี๋ยวต้องให้เขาเนี่ยไปยื่นเรื่องที่กองทุนยุติธรรมเพื่อขอเงินมาใช้ในการฟ้องร้องเจ้าของม้าไม่งั้นกรณีแบบนี้เนี่ยพอลูกเขาตายเจ้าของม้าจะชิวไปหน่อยที่จะต้องไม่รับผิดชอบอะไรเลยเนี่ย มันต้องมีความ ชัดเจนแล้วคนเลี้ยงม้า อืม
เป็นเจ้าของฟาร์มม้าข้างๆเหรอ มันมีแนวคำตัดสินของศาลอยู่ค่อนข้าง
จะชัดเจนว่าถ้าเกิด ฟาร์มม้ายังเป็นของคุณอยู่แล้วคุณก็จ้างคนมาเลี้ยงเนี่ย
คุณยังต้องรับผิดชอบอยู่ในทางส่วนแพ่งนะครับ
เข้าใจค่ะ ราคาถูกกว่าม้าอีกนะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวยังไงเราเราตาม
คดีกันต่อถ้ามีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวเราคงได้ได้ช่วยกันอีกนะคะ
ยังไงขอบคุณทนายเอกเบื้องต้นวันนี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะสวัสดี ครับขอบคุณครับ
ค่ะ หมดเวลาของรายการคุณผู้ชมค่ะอีกสักครู่บันเทิงไทยรัฐนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ